ตอนนี้ลมหนาวผ่านเข้ามาทักทายแล้วนะคะคุณผู้ชมและเป็นธรรมดาที่เขาจะมีการจัดเทศกาลดนตรี

และสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงของคอนเสิร์ตยิปซีคานิวาลที่จัดขึ้นที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีมาแบบ สาม ปีติดนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคราวนี้ขอพักก่อน ค่ะ
แต่ว่าเขาจะยกทัพกันมาเอาใจคนเมืองบ้างนะคะ กับคอนเสิร์ตยิปซีบางกอก ที่จัดเต็มค่ะ ทั้งวงดนตรีชื่อดัง Modern Dog กลัว Retrospect Your Boy ที เจ แล้วก็อีกมากมายมารวมไว้ในที่เดียว
การันตีความมันด้วยสองบอสอย่างน้อยวงพลูและสุกี้กมลสุโกศลมาชวนแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
บุกแดนอีสานบ้านเฮ่านะคะมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับพี่น้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกับตัวแทนศิลปินในค่ายนะฮะมาที่สตูดิโอไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะก็
เชิญชวนแฟนภาคอีสานให้ไปร่วมม่วนคักกันได้วันที่สิบพฤศจิกายนนี้
แล้ววันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราไหนก็พูดเรื่องนี้แล้ว

ใช่แล้วนะคะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีบัตรเข้างานยิปซีคานิเอ่อยิปซีบางกอกด้วยกันทั้งหมด ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ใบนะคะ เราจะแจกทั้งหมด ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ใบ
เพียงคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาร่วมสนุกที่เบอร์ ศูนย์ สอง
ย้ำอีกครั้งนะคะโทรเข้ามาร่วมสนุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ต่อ
หลังจากจบรายการบันเทิงไทยรัฐของเรารับไปเลยนะคะทั้งหมดห้ารางวัลรางวัลละสองใบ
ก็อาจจะพาเพื่อนหรือว่าพาคนรู้ใจพาฟงพาแฟนไป
ซีบางกอกจัดที่กรุงเทพนะคะอย่าไปผิดที่นะจ๊ะ